เกอร์เบลชิงเกอร์เบล

ไม่เจ๊ เทศกาลคริสต์มาส

จูงกันไปจูงกันไปพาวัดใหม่พี่เลน

เฮ้ยมาแล้วกวางเรนเดียว
ซานต้าค่ะ ปีใหม่นี้หนูขอผู้ชายดีๆสักคนได้ไหมคะ
เอาแบบหล่อๆ ล่ำๆ รวยๆ ใส่สูทผูกไท
ขี่บิ๊กไบค์คันใหญ่ๆ ท่อดังๆ

นะ จัดให้น้องเนี่ยน้องต้องการ เห็นอะไรมึงเงี้ย ฮะ
น้อง ว่าไงคะพี่ค่ะ
พอให้พี่ถามตรงๆเลยมาเนี่ยมาแบบนี้
น้องต้องการอะไร
น้องมันมันต้องการเหมือนเราต้องการ

เห็นก็แต่งตัวเข้าเทศกาลด้วย
หนูอยากได้ผู้ชายหล่อๆรวยๆล่ำๆอะค่ะ
แต่ว่าพี่มีวิธีขอพรแบบฝรั่งฝรั่งไหมอะคะ

หนูอยากได้อะไรผู้ชายหล่อๆเลยใช่ไหม

ไม่ต้องไปหาแถวไหนลูกแถวนี้ก็มี
ไอ้ผู้ชายที่อยากได้เนี่ยประมาณไหนเออ

ด้วย นี่เขายืนทำกาย

อยู่นานแล้ว เออ ฝากพี่เขาไปด้วย

หนูมีกล่องแล้วแต่ไม่มีอุปกรณ์ห่อของขวัญนะพี่

ร้านพี่มีปะเนี่ย

นะ อะไรนะลืมเอาลืมลืมเอามา

เฮ้ย เออเฮ้ย ไม่ใช่อย่างนั้น
ทำไมคนเข้าร้านเรานี่ลืมตังค์มั่งตังค์น้อยมั่ง
และนี่คือกระดาษห่อของขวัญสีทอง

โบติกของขวัญนี่สามอันถูกสุด
นี่ นี่แต่ของพี่เนี่ย
หนูอยากจะได้สิ่งไหน
หนูเขียนเข้าไปในการ์ดอวยพรอันนี้ แล้วหนูก็อธิษฐานเลย หรือว่าหนูจะมอบความสุขให้ใครก็ใช้การ์ดใบนี้ได้ และที่สำคัญ
ให้เป็นสิบใบก็ได้เพราะมันไม่แพง เฮ้ยของพี่ถูกกว่าน้อง

ของผมเนี่ยพี่อย่าไป อันนี้ถูกสุด ของพี่ ถูกกว่า อันนี้ถูกที่สุด
อันนี้อันนี้นี่ นี่คือการ์ดอวยพรของพี่ถูกสุด

ห่อของขวัญสามอย่างนี้แบบไหนราคา ถูกที่สุด
เอาละเดี๋ยววางเดี๋ยวไปโดนของเขา
อะ มาพี่บอลสีทองเหลืองอลามมาเลยอะ
ครับผม นี่คือกระดาษห่อของขวัญนะฮะ ค่ะ
สีเหลืองทองผ่องอำไพแม้แต่ โรงผีอันพังผุ อืม
ไม่อาจระบุชื่อของเขาได้

เอ้านี่คิดดูถ้าแตะมือ มือเงินมือท

มีแตะนั่นด้วยนี่แตะนั่นด้วย

มันจะมาถูกกว่าการ์ดได้ยังไงอะ
การ์ดที่ทำมาจากกระดาษแข็ง และมันถูกมาก
จริงๆอะถูกถูกจริงอ่า

ผมไม่ถูกสุด อันนี้ต้องถามต้องร้อย โบถูกสุด

โอ้ยลวดลายเยอะถูกเหรออันนี้ถามจริง เออ
พี่นี่ดูนะวัสดุทำมาจากกระดาษแข็ง

เพราะฉะนั้นน้อง พิมพ์ เป็นแผนกโปรเทค
เชื่อพี่ได้เลยว่าของ พี่ถูก สุดปกป้องปกป้อง

น้าเบิร์ดจะเข้าไปมือเปล่าหรือจะเอาฟอยล์กลับเข้าไปด้วยคะ

นอกจากเป็นมงคลแล้วเป็นคำถามข้อที่สี่ด้วยค่ะ
มูลค่า หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท อุปกรณ์ห่อของขวัญทั้งสามแบบนี้นะ แบบไหนราคาถูกสุด คำถามข้อที่สี่
คุณพิมกับอุปกรณ์ห่อของขวัญงานนี้ไม่
รู้ว่าเธอจะสามารถตอบได้ถูกหรือไม่ช่วงหน้ามาลุ้นกันครับ